อันไหนลูกอะ

ดีครับ
นะ

เออแล้วเออยืนยืนให้เบนอุ้มมาแล้วแพทก็ยืนลูก

ขอบคุณแม่ก่อนต้องกลางนะครับ
ขอไม่ใช้แฟลชนะคะ
โอ้โหมันต้องความสามารถ

ซ้ายก่อนซ้ายก่อน โอเคซ้ายก่อน
พี่พี่ผู้จัดการครับหลบ
สองสามขอบคุณค่ะ ทั้งคู่ทั้งคู่สามคนทางนี้นะคะ หนึ่งสองสาม
พ่อคุณแม่

แพนไปครับ โอเค ต้องการด้วยนะคะ
แคทแคทจ๋าขอกล้องพี่นะกล้องนี้นะหนึ่งสอง สาม ต่อ กล้องนี้นะ
ตรงนี้หนึ่งสองสาม
ขอบคุณแม่ก่อนต้องกลางนะครับ

ขอกล้องนี้ด้วย
เอ่อ หอมหอมแก้มหน่อยดิหอมแก้ม
ตอนนี้ด้วยนะคะ

เพราะว่านี่ ขออนุญาตกล้องนี้นะ ขอกล้องนี้นะคะ
นกล้องแพทเบนกล้องพี่ค่ะกล้อง

นะคะ
เรียบร้อยโอเคครับ โอเคครับ
ขอบคุณแม่ก่อนต้องกลางนะครับ
ขอบคุณแม่ก่อนต้องกลางนะครับ
ขอบคุณแม่ก่อนต้องกลางนะครับ

อ่าทางนั้นแพทเบนจ๋าพี่ขอ

ครับผม
แพทเบนจ๋า

สองสามขอบคุณค่ะ
ขอกล้องนี้ด้วยค่ะ
ขอโทษทีครั้งหนึ่งครับ
ตรงนี้นะครับ
เริ่มก่อนดีกว่า

อะสาวก่อนค่อยถ่าย